ช่วงนี้นะครับเนื่องจากเมื่อวานเป็นวันช้างไทย
Happy Birthday ให้กับช้างกันไปแล้ว
ผมมีภาพบรรยากาศอีกที่หนึ่งที่เขาจัดใหญ่เหมือนกัน
สวนนงนุษย์ที่ชนบุรีที่นั่นช้างเยอะ
เราเคยอ่านไปแล้วใช่ไหม
เขาช้างเนี่ยนะโอ้โหที่นู่นเยอะแยะมากมาย

นี่วันช้างไทยที่สวนนงนุษย์พัทยาชนบุรี
เป็นภาพบรรยากาศในพิธีฮ้องขวัญช้าง
ที่สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เขาจัดขึ้นอย่างที่ผมบอกเนื่องในวันช้างไทย
ก็เพื่อเป็นการให้ช้างนั้นได้ร่วมกันทำอะไรรู้ไหม

ช้างเขาก็ทำบุญตักบาทได้

พิธีนี้ก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับทั้งคนทั้งช้าง

ในการที่จะใส่บาทลงไป

แต่ละตัว น่ารักจังเลย
งานนี้เขามีช้างมาถึงแปดสิบเจ็ดเชือก

มากันหลายเชือกเลย มาหลายเชือก

ก็สู่การการพรมน้ำมนต์ให้กับช้างครับ สิริมงคลต้องมา
ครับก็ถือว่าช้างนั้นนะครับเป็นสัญลักษณ์
เป็นสัตว์คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่โบราณการแล้ว
แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ช้างให้อยู่กับชาติไทยตลอดไปนั่นเองครับ
ที่มีต่อประเทศไทยของเรานะครับ
แล้วก็ที่สวนนงนุษย์อย่างที่ผมบอกช้างที่นั่นเยอะมาก
มีเยอะมากที่ฉันนับได้มีช่างช่าง
ตัว ช้างช้างช้างช้างช้างอุ้ยหลายเชือกอยู่ นับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วน พอแล้ว นั่งนับอะตอนช้างบิณฑบาตนับไม่ทันเลยนั่นก็ โอ้ย